เราตามกันให้ต่อนะคะจำได้ไหมที่มีคลิปคลิปหนึ่ง

ผู้เสียหายหรือว่าคนที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายสมบัติ

ก็ทะเลาะทะเลอะอะไรกันจริงเนี่ยตกลงกันแล้วจ่ายเงินกันแล้วด้วย
แต่ว่ามันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนี่ยนี่คือคลิปที่ออกมานะคะอืม
หน้าตาเขาเนี่ยปูดบวมไปหมดเลยเย็บตั้งสิบแปดเข็ม
แล้วคุณไม่ได้ต่อยใช้หมัดธรรมดานะกำกุญแจรถด้วย
แล้วต่อยจนกุญแจเบี้ยวอะค่ะ แรงมาก โอ้ยตายแล้ว
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขามีการไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจนะ
นายสมบัติที่โดนต่อยโดนเตะเนี่ย อุ้ยดูสิล้มแล้วก็ยังไปกระทืบเขาซ้ำอีกอะ
จนเกือบสลบอะค่ะนายสมบัตินิยมมากวัยห้าสิบสองปีก็คือคนที่ถูกรุมเตะเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเหยื่อของเสียหมูหรือว่านายบิ๊กนายธันวาเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านลาบที่ไปรุมต่อยรุมเตะเขานะคะ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ที่สถานีตำรวจภูทรสวนพริกไทยที่ปทุมธานี
หน้าเขาเนี่ยนะโดนกุญแจรถต่อยเข้าไปทั้งดั้งจมูกหักโดนหน้าโดนคอฟันหน้าก็แตกหลุดไปเลยเย็บหัวอีกสิบแปดเข็ม
เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้คุณดูสภาพหน้านะยังไม่เจอคู่กรณีเลย
ถึงแม้ว่าคู่กรณีจะไม่มาเจรจาถึงแม้ว่าคู่กรณีจะไม่ขอโทษสักคำ
เขาก็บอกว่าเออมันคงเป็นเวรเป็นกรรมแต่ชาติที่แล้ว ให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรมไปไม่ติดใจก็แล้วกัน
แต่ตอนนี้ที่เป็นห่วงเนี่ยห่วงอาการของตัวเองเพราะว่าเขามีอาการตาดับอะคุณคือเหมือนอยู่นั่งอยู่ดีเดินอยู่ดีตาข้างหนึ่งมันมืดไปเลยอะ
แล้วมันเป็นแบบไม่ได้เป็นครั้งเดียวอะบางวันเป็นห้าครั้งหกครั้งอะเดี๋ยวให้เขาเล่าถึงอาการให้ฟังหน่อยสิคะ
ไม่ครับมันมืดไปแบบมืดไม่เห็นประมาณสิบวันนี้ประมาณสิบนาทีเมื่อวานประมาณสิบห้านาที
แล้วต้องการให้ คนที่ทำร้ายลุงมาขอโทษไหมหรือว่ามาทำ
ก็ ไม่ คือก็สุดแล้วแต่เขาครับเพราะผมไม่ได้คิดอะไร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

ถ้ามันดับไปแล้วหรือว่ามันมีปัญหาแบบบอด
นะมันบอดไปเนี่ยมันหาอะไรมาเปลี่ยนไม่ได้นะคะ
เดี๋ยววันนี้เขานัดตรวจที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

คนที่ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนใช่ไหมคะสามคนที่เป็นผู้ชายอะ
ตัวไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดค่ะผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคือ
ภรรยาใหม่ของในบิ๊กในธันวาเนี่ยนะคือนางสาวนันนพัฒน์ทิพย์กังวานวง
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนเข้าวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบปากคำแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราว
นัดฝากค้างต่อสารจังหวัดปทุมธานีก็คือเช้าวันนี้
ต้องขออภัยคุณผู้ชมลูกศรสีฟ้าไม่ใช่กัดสมุนแล้วนะฮะ
คือตอนแรกชื่อนี้ออกไปนะตอนแรกเนี่ยรู้มาว่าเป็นภรรยาของธันวา
ตำรวจเขาก็เลยไปสืบสาวเราเรื่องว่าไปดูทะบงทะเบียนอะไรอย่างนี้ว่า
ธันวามีภรรยาชื่ออะไรภรรยาเนี่ยชื่อกัสมนแต่ว่าเขาเลิกกันไปแล้ว
แล้วมีแฟนใหม่แล้วคือนันนพัฒน์ อันนี้คือแฟนใหม่ในภาพเนี่ย
ใช่ซึ่งตำรวจเขาก็ออกมายอมรับว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดเอง
ใช่เพราะเธอมีผลกระทบกับเรื่องของอาชีพการงานเธอด้วย
สิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้คือคุณสมบัติที่เขาเป็นเหยื่อเขาพูดว่าไงรู้ไหมคุณ

พี่ไม่โกรธได้ยังไงโดนขนาดนี้ทั้งที่โดนค้างค่าแรงด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าโกรธแล้วผมได้อะไรอะ
โกรธไปคนที่ร้อนรุ่มในใจก็คือตัวผมเอง

ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรมนะ
ถ้าเกิดว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะ